อึงอ่างไปแล้วในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูแมงพลัด

มันไม่พลัดตกแมงพลัดหรือว่าแมงพับเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ก็จะมีให้กินแค่ปีหนึ่งหนเดียวครั้งเดียวฤดูเดียว

นี่คือเจ้าแม่งพลัดนะ
จริงคือบางคนเขาก็เรียกแมงพลับเนี่ย
ผู้เท่าผู้แก่ในท้องถิ่นเขาก็เรียกบางคนเรียกว่าด้วงดิน

แล้วก็เป็นเมนูเด็ดเด็ดมากหน้าฝนของชาวใต้นะคะ

ชาวบ้านตำบลลำทัพจังหวัดกระบี่
แห่กันออกมาเพื่อจับแมงพลัดส่งขาย
เป็นฤดูที่เจ้าแมงพลัดมีมาก
บางรายก็จะไปทำประกอบอาหารทานกันในบ้านในชุมชน
ซึ่งตอนนี้มีชาวบ้านออกไปหาแล้วก็นำมาส่งขาย
ในจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่วันหนึ่งเป็นหมื่นตัวนะคุณ

แล้วก็นำไปแปรรูปต่อเพื่อส่งต่อร้านอาหารอีกทีนึงก็มี
ถ้าแปรรูปเนี่ยก็จะขายในราคาส่งก็คือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนต้องการจำนวนมากเขาก็จะขายกันตัวละหนึ่งบาทนะคะ
แต่ละวันเนี่ยมีแมงพลัดมาแปรรูปเป็นร้อยกิโลกรัมเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนแมงพลัดปกตินะจะออกจากป่ามาตามแสงไฟ
ก็คือเหมือนเอาไฟมาล่อแมลงเหมือนแมลงอื่นทั่วไปนี่แหละค่ะ

ส่วนเมนูเด็ดสำหรับแมงพลัดเนี่ยก็คือ

แกงกะทิแมงพลัดหรือ

ใช่คั่วเกลือคล้ายแบบพวก
จิ้งลีตะกะแตนอะไรอย่างนี้ทั่วไปนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมงหนึ่งแมลง
ที่มีให้กินครั้งเดียวปีเดียวหนเดียวฤดูเดียวแบบนี้
แล้วก็มีโปรตีนสูงมาก สารภาพเลยว่า ที่บ้านมี จริงก็พ่อดิฉันเป็นคนใต้ไง ว่า เฮ้ยจริงสิ
มาจากที่สงขลา คุณพ่อคุณไปจับเอง
ไม่ใช่ ดิฉันจับเอง จับถุงขึ้นมา แล้วก็หยิบแกะกิน เอาไว้ อ๋ อ
มีคนมาฝากคุณอีกทีนึง อ๋อ ดี เป็นแบบคั่วเกลือ เดี๋ยววันหลังเอามาฝาก
ดีมาลองทานดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร เอาคนละตัว
มันตัวละบาทตัวละบาทเนี่ยตัวละบาท
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอ้โหเขาจับกันทีตั้งหลายตัว
คุณจะให้ผมกับคุณนิวนาวทานคนละตัวเองเนี่ยนะ
เอากี่ตัวสามตัวสามบาท
เดี๋ยวแปะโป้งไว้ก่อนเอามาให้ทานก่อนแล้วเดี๋ยวจะค่อยจ่าย